เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ มีการจับสลากแบ่งกลุ่มการแข่งขันในรอบแรกของศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด
ซึ่งผลปรากฏว่านักเตะตัวเล็กของไทยค่ะรอบแรกงานไม่หนักค่ะ
การจับสลากฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ไต้หวันนะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันปรากฏว่าโต๊ะเล็กทีมชาติไทย
อันดับที่สามในการแข่งขันครั้งที่แล้วและก็เป็นอดีตรองแชมป์สองสมัยค่ะ
ก็ถูกจับให้อยู่ในกลุ่มดีนะคะ ในการแข่งขันรอบแรก
ร่วมกับทีมอย่างคีกิสถานอันดับที่หกครั้งที่แล้ว
รวมถึงเลบานอนแล้วก็จอแดนสองทีมที่ตกรอบแรกเมื่อครั้งก่อนค่ะ
โดยการแข่งขันในรอบแรกก็แบ่งเป็นทั้งหมดสี่กลุ่ม
กลุ่มละสี่ทีมค่ะแข่งขันแบบพบกันหมดนะคะ
โดยทีมอันดับที่หนึ่งและสองของแต่ละกลุ่ม

แต่ว่าถ้าหากดูตามสายแล้วและไทยเข้ารอบแปดทีม

รวมถึงอีรักษ์จีนแล้วก็พม่าด้วยค่ะ

ญี่ปุ่นทาจิกิสถานและก็เกาหลีใต้ค่ะ